ไปขอโชคลาภกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปที่นครสวรรค์ไปกราบไหว้พระพิคเนต
องค์ใหญ่เบลอเทอร์เลย
คุณผู้ชมฮะดูความยิ่งใหญ่ตระกาลตากันไป

ใช้กระด้งบินขึ้นไปถ่ายข้างบนเลยนะฮะ

แล้วมือไหนจ่ายคะ

แล้วคุณดูความยิ่งใหญ่ของพระพิคเนตที่นี่

สถานที่แห่งนี้คือเทวสถานอุทยานพระพิคเนธ
อยู่เลขที่เก้าทับสามหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เป็นอุทยานพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในภาคกลางครับประชาชนที่เดินทางมานะฮะเขาก็นำผลไม้และกำยาน
กราบไหว้ขอพรกับพระพิคเนธว่ากันว่าพระพิคเนธนะท่านจะ
ดนบันดาลโชคลาภให้รวมไปถึงเรื่องของชื่อเสียงเงินทอง
นี่ก็มีเหมือนกันเพราะว่าดาราหรือว่านักแสดงหลายท่าน
เขาก็มักจะไปบูชากราบไหว้พระพิคเนตนั่นเองครับการมาครั้งนี้ของชาวบ้านนะฮะ
เขาบอกว่ามาจากหลายที่หลายอำเภอมากันที่นี่นะครับ
มาขอพรเรื่องการงานและสุขภาพก็มีและที่สำคัญมาแล้วล่ะก็
อย่าพลาดนะ จุดด้วย จุดจุดจุดจุดธูปเสี่ยงทาย ค่ะ จุดอะไรอะ
แล้วไปดูซิว่าได้เลขอะไรออกมา อ๋อแล้วได้อะไรออกมา
ตามนั้นดูกันไปคุณผู้ชมถ้าดูแล้วยังเห็นไม่ชัดกรุณา
ขยิบมาดูหน้าจอกันนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ
ไม่ควรดื่มเกินวันละสองขวด เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดื่มวันละสองขวด
มันเป็นโซโลแกนของของ เครื่องดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
จริงเราควรจะต้องทำโซโลแกนของเราว่าห้ามจุดเกินวันละสองทูบหมดดู
ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ถูกต้องอ่านเร็วงี้ด้วย
ถูกค่ะเออก็ดีเหมือนกันเตือนกันไว้แบบนี้แต่ถ้าหาก